คุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะเย็นวันนี้พบกับเชอรี่และใบตองค่ะ
ใช่ค่ะเรายังตามกันต่อกับโครงการเก้าคนละเก้าแล้วนะคะ
ตอนนี้ผ่านไปหลายวันแล้วยิ่งหลายวันเนี่ยดิฉันยิ่งตื่นเต้น
เพราะว่าอย่างล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ก็ได้ติดตามภาพกันไปแล้วสำหรับพี่ตูนแล้วก็น้องวันใหม่
จูงมือกันน่ารักเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจุดสุดท้ายตอนนี้เขาบอกว่า
จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะส่วนบรรยากาศล่าสุดตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง

เดี๋ยวไปติดตามกันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่สุพรรณบุรีวันนี้
สมกับเป็นบ้านเกิดของตูนบอดี้แลมจริงๆค่ะ
การก้าวเข้าสู่เซตสุดท้ายในวันนี้
คึกคักไปด้วยพี่น้องอำเภอบางประม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ออกสตาร์ทตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
จนถึงตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่เซตที่ห้านะคะ

บรรยากาศคึกคักสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลัง

นี่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราตามมาก่อติดบรรยากาศกันทั้งวัน
ข้างทางนี้ได้เห็นพี่น้องประชาชนมารอส่งกำลังใจ
แล้วก็ร่วมกันบริจาคเงินนะคะ
นี่ค่ะภาพบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะคะ
มีคณะวิ่งแล้วก็ประชาชนมาร่วมให้กำลังใจกันอย่างคึกคักเลยจริงๆ
และวันนี้นะคะต้องบอกว่าบรรยากาศนั้นคึกคักแล้วก็อบอุ่นสุดๆ
มีเพื่อนพี่น้องศิลปินดารามาร่วมวิ่งกันอย่างคึกคัก
บอยปกรณ์น้องวันใหม่นี่ก็มากันตั้งแต่เซตแรกของวันนี้เลยนะคะ
ที่มาเสริมในช่วงเย็นก็มีเกรทวรินทรนะคะ
เจมส์จิรายุ นกอุศนีจักรจันทร์อคัมซิริ
กันเดอะสตาร์ตั้มเดอะสตาร์เจดเจดพิพัฒน์นะคะ บรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะตลอดเส้นทางมีพี่น้องชาวบางประมา
จังหวัดสุพรรณบุรีมารอต้อนรับและร่วมบริจาคเงินกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว มีภาพประชาชนกลุ่มหนึ่งนะคะ
นำเงินสดมามอบให้ถึงมือพี่ตูนบอดี้สแลมจำนวนหนึ่งล้านบาทเรียกเสียงเฮได้ตลอดสองข้างทางถนนเลยค่ะ
ขณะที่คุณพ่ออนุรัติคงมาลัยนะคะวันนี้ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
โดยบอกว่าวันนี้นะคะรู้สึกปลาบปลื้มใจมากๆกับเส้นทางตั้งแต่เบตงมาจนถึงสุพรรณบุรีบ้านเกิด
ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องอย่างอบอุ่นแล้วก็ดีใจนะคะที่ลูกชายได้ทำเพื่อส่วนรวม
แต่ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพด้วยค่ะไปฟังเสียงกันเล็กน้อยค่ะ
ก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็เป็นห่วงยังไงก็ยังห่วง
ดีใจดีใจตรงที่ว่าเขาได้มาทำดีผ่านผ่านบ้านตัวเอง
บ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง ทำให้คนสุพรรณได้
ได้ร่วมทำบุญเนอะเป็นบุญใหญ่
คิดว่าคงไม่น่าจะเป็นการฝาก
เพราะว่าเขาตัดสินใจของเขาเอง
ถ้าเขาคิดว่าเขาทำได้เขาก็ทำได้
ตอนนี้ด้านหลังดิฉันนี่เนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะ

เพราะว่าเป็นจุดที่ต้อนรับตูนอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ชมภาพบรรยากาศอีกครั้ง

และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศสดที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี
ดิฉันรัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
สดจริงนะคะขอบคุณคุณรัชนีด้วยค่ะ
น่าจะวิ่งตามพี่ตูนไปด้วย

ผู้สื่อข่าวของเราแหมทำเต็มหน้าที่จริงเลย

ค่ะโอ้โหประชาชนเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วแห่กันมาต้อนรับพี่ตูน

อย่างน้องวันใหม่เนี่ยบางคนบอกว่าแหมตัวจิ๋วแต่แจ๋วอยู่เหมือนกัน
วิ่งไปกับพี่ตูนไกลเลยทีเดียวรวมไปถึงอีกหนึ่งสาวที่พูดถึงเลยนะคะ
ที่ตอนนี้ทุกคนพูดกันถึงอยู่ก็คือคุณตั๊กบงกฎ
จริงสองคนนี้อย่างที่บอกไปเขาเป็นญาติกัน
กับโครงการเก้าคนละเก้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
แต่ที่อย่างที่บอกไปคุณรัชนีบอกแล้วว่า
ค่ำคืนนี้จะคึกคักมากเป็นพิเศษ
เพราะว่าบ้านเกิดเขาทั้งทีต้องมีวงดนตรีต้อนรับ

แบบเพื่อชีวิตหน่อยอาแอดเข้ามารอต้อนรับหลานนะคะ
ถึงที่เลยเดี๋ยวรอดูติดตามกันแล้วกันในไทยรัฐนิวโชว์นะคุณเนาะ ถูกต้องค่ะ